คนนี้ก็แสบครับทุกผู้ชมครับที่บุรีรำ
เป็นน้าหลานเขาก็มีอาชีพเก็บของเก่าเอาไปขาย
ก็เดินเข็นรถกันไปขายของเก่าก็ไม่ค่อยได้
วันนี้ร้อนนั่งพักปาดเหงื่ออยู่ข้างทาง
แล้วเป็นไร่มันสำปะหลังนั่งไปนั่งมาก็มือบอล
คุยกันสองคนไปมาเราไม่เก็บของเก่าแล้วเราถอนมันเขาเลยดีกว่า
ไม่ใช่ของตัวเองไง ถอนมันสำปะหลังเขา
เจ้าของเข้ามาเจอพอดีโดนรวบครับท่านผู้ชมครับ
เขาปลูกกันแทบตายนะฮะ แล้วเขาก็แจ้งสพสตึกให้มาคุมตัวไปนะครับ
สองคนนี้ชื่อนายไพโรธชินเกตอายุห้าสิบสองปีกับนายสันชินรำอายุสี่สิบหกปี
เป็นสองน้าหลาน นี่คือของกลางรถเข็นปกติแล้วเอาไว้ใส่ของเก่า
เวลาเข็นไปแล้วเก็บเก็บแล้วก็เอาไปขาย
แต่ช่วงนี้ขายไม่ได้หาไม่ค่อยได้ขายไม่ค่อยดีนะฮะ
ก็เลยเปลี่ยนใจนะฮะมีมันสำปะหลังอีกสี่ถุงปุ๋ย
ถอนมาจากไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านที่อยู่ริมถนนสายสตึกจอมพระ
ในพื้นที่บ้านครูขาดพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
เป็นเจ้าของมันสำปะหลัง เขากับคนงานช่วยกันคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้
นายไพโรธผู้ต้องหาบอกว่า ตัวเองกับนายสันมีศักดิ์เป็นน้าหลานกัน
มีอาชีพหาของเก่าขาย ช่วงหลังของเก่าราคาตกขายของเก่าไม่ได้ราคานะครับ
วันนี้ก็เข็นรถเดินตระเวนหาของเก่ากันหาได้แค่ครึ่งคันรถเข็น
ก็แวะพักใต้ต้นไม้ข้างทาง เหลือบไปเห็นไร่มันสำปะหลังของชาวบ้าน
ก็เลยชวนกันลองไปถอนดู พอถอนขึ้นมาโอ้โห หัวมันสำปะหลังมันใหญ่จังเลยอะนะอืม
คือลองถอนมาก่อนเนี่ย เอาไปขายเนี่ยได้สามร้อยสี่ร้อยบาท เที่ยวแรก
ทีนี้รอบนี้เจ้าของไร่มันสำปะหลังกับคนงานเขาเจอ
เขาคุมตัวไว้ได้ครับแต่ว่าผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะขโมยเอาไปขายนะ
เขาแค่ขอแบ่งเล็กน้อยเท่านั้น
นายถาวรเจ้าของไร่มันสำปะหลังบอกว่าก่อนหน้านี้มันสำปะหลังของเขาก็ถูกขโมยถอนแบบนี้หลายครั้งแล้วครับท่านผู้ชมครับ
แต่จับคนร้ายไม่ได้ก็วนมาดูเป็นประจำแต่ไม่เคยเจอฮะ
วันนี้นายถาวรกับคนงานคือไม่ได้ว่าตั้งใจวนมาดูขโมยนะ
ก็จะมาถอนมันสัมปะหลังนี่แหละถอนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของไร่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
แต่ก็แบบอะ เดินแวะมาดูตรงนี้หน่อย มาถึงนี่เจอคาตาเลย

สองคนนี้กำลังช่วยกันถอนอย่างเมามันนะฮะ
ก็เลยบอกคนงานมาช่วยกันตะคุบตัวไว้แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ
พนักงานสอบสวนสพสตึกก็ดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วฮะ
นี่ตัวเองไม่ได้ปลูกเลย

คือเก็บของเก่าขายได้ราคาไม่ดีก็ ไปรับจ้างเขาปลูกมันสัมปะหลังดีกว่าอย่างนี้มาขโมยของเขาฮะ